แรกวันนี้ต้องบอกเลยว่า
ดิฉันนึกถึงแม่ค้าออนไลน์เลย ทำไม

พอเห็นข่าวนี้ของเป่าวลีนะบอกเลยว่าอยากจะ
เพราะว่าเปล่าปาวลีเนี่ยบอกเลยว่า
แถมยังโดนแจ้งความอีกด้วยนะคะ

ถือว่าเป็นการที่โดนแคนเซิลงานแล้วก็งานก็เข้าด้วยนะคะสำหรับเป่าเป่าวลี
มีกลุ่มแฟนเพลงค่ะเขารวมตัวกันไปแจ้งความเนื่องจากว่าไม่พอใจที่คอนเสิร์ตถูกยกเลิก
ซึ่งมีแพลนจะแสดงในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิด
โดยอ้างว่างานนี้ค่ะจัดโดยอนุกรรมการสมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อที่ว่าจัดคอนเสิร์ตหาเงินไปปรับปรุงโรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดนี่แหละค่ะ
แล้วก็ได้มีการเปิดจำหน่ายบัตรไปขายกันไปหมดเกลี้ยงเรียบร้อยเลย
บัตรก็ราคาใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคุณ
บาทเลยทีเดียวใช้ได้ที่ว่านี่คือแพงใช้ได้นะฮะ

เสิร์ตดังกล่าวกลับถูกยกเลิกแบบกระทันหันค่ะ
แน่นอนว่าเราซื้อบัตรแล้วคุณถ้านึกเป็นเราเอง
เราก็อยากไปดูอ้าวอยู่แคนเซิลงานแล้วยังไงล่ะ

ผู้เสียหายก็เลยเข้าไปแจ้งความหวังว่าจะได้เงินคืนนี้แหละค่ะ
ทีมงานเขาประกาศเอาไว้ว่าภายในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม

หลังจากที่นักร้องสาวเป่าเป่าวลีเจอแบบนี้
เพื่อชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วกัน
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเราก็ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัว
บอกว่าเรื่องนี้เกิดจากความเข้าใจผิด
เพราะจากเดิมที่เปล่าเองจะต้องขึ้นคอนเสิร์ตในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ก็ถูกยกเลิกไปซะก่อนเหมือนกันนะคะ

ซึ่งบางทีแฟนอาจจะเข้าใจผิดว่า
เปล่าเนี่ยเบี้ยวงานเพื่อไปรับอีกงานหนึ่งหรือเปล่า
ก็เลยทำให้เป็นเหตุให้คอนเสิร์ตครั้งนี้ล่มนะฮะ

เธอบอกเลยว่าเธอก็โดนแคนเซิลเหมือนกัน

ก็เป็นสิทธิ์ของเธอที่จะไปรับอีกงานหนึ่งนะฮะ
ส่วนตัวเองเธอบอกว่าเธอเสียความรู้สึกกับเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เร็วนี้ก็คงจะเข้าลงบันทึกประจำวัน
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้จัดงานคนดังกล่าวด้วยนะคะ

ศิลปินเองก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะฮะ

เออนะคะอาจจะเป็นการประสานงานที่มันคาดเคลื่อนจริงนะคะ

อันนี้เดี๋ยวต้องถามทางผู้จัดดีกว่านะคะ
ว่าจะเป็นยังไงจะคืนเงินหรือเปล่า
ถ้ายังไงเดี๋ยวคุณเปาคงจะชี้แจงกันนะจ๊ะ